หืมนี่ช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมา มีออเดอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ทั้งอาหลับทั้งจีนโอ้โหรวยแน่นอนต้นนี้ อ้าวทางนี้ก็ออเดอร์ทางนี้ก็ออเดอร์เหมือนกัน ทาง
เต็มต้น ไปดิวต่อได้หน้าสวนนี่เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ

ให้ดูก่อนสนใจไปดิวหน้าสวนได้ นะฮะประกอบกิจการ อ๋อ
เหมาะสำหรับตอนนี้ใครที่จะเอาไปกับแก้มกับข้าวเหนียวมูล
ตอนนี้กำลังฮิตเลยชาวจีนอารับ
โอ้โหเป็นที่ต้องการไปอย่างมากเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
แต่ว่าปลูกมะม่วงตอนนี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนนะครับ
มีทั้งเรื่องของลมมีทั้งเรื่องของฝน
ดีไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยนะครับ

อาจจะไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปขายได้ด้วย

คุณ มะม่วงคุณเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห

นี่เราชวนคุยใช่ไหมเลยเก็บมะม่วงไม่ทันเนี่ย
ทั้งสามท่านนี้ต้องไปช่วยกันปลูกมะม่วงให้ผมแทนด้วย
ไม่ช่วยปลูกค่ะ จะไปช่วยเก็บที่มันหล่นนั่นแหละค่ะ
เอางี้ดีกว่า ครับ หลายคนคงประสบปัญหานี้เหมือนกัน ลูกเดียว
เวลาปลูกมะม่วงแล้วมะม่วงตกลงมาแบบนี้
จะทำยังไงให้มะม่วงติดกับก้านของเขาอย่างแข็งแรงคงทน
จะทำยังไงให้มะม่วงออกผลดก
นี่เดี๋ยววันนี้มีวิธีมาให้กับทุกคนได้ติดตามกัน
ใครมีต้นมะม่วงอยู่ที่บ้านลองไปใช้ได้นะครับ
วันนี้สิ่งที่จะนำมาฝากให้กับทุกคน
เป็นวิธีการทำเขาเรียกว่าน้ำหมักนะครับ
ซึ่งเป็นน้ำหมักที่ทำมาจากปลีกล้วยน้ำว้านั่นเอง
ผลผลิตหรือว่า วัตถุดิบก็สามารถให้จะหาได้นะครับแถวบ้านเรา
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างอย่าง
ที่บอกเลยครับก็คือปลีกล้วยน้ำว้านะครับสับสามกิโลกรัมนะครับ
น้ำตาลสายแดง หนึ่ง กิโลกรัม และน้ำเปล่า สาม ลิตร
นำทุกอย่างมาผสมรวมกันในถังหมัก ยี่สิบ ลิตร

ไปผสมกับน้ำโดยอัตราส่วนก็คือน้ำหมัก หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำสะอาด หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ
พอผสมกันเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปฉีดพ่นบริเวณช่อดอกทุกเจ็ดวันในช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ก็จะสามารถที่จะทำให้ผลที่จะออกมาจากช่อดอกเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นผลดก
แล้วก็ที่สำคัญครับคั่วของ มะม่วงที่ติดกับกิ่งเนี่ยนะครับก็จะมีความคงทนแข็งแรง
พอมีลมพัดมาแรงแบบนี้ก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้
ทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ออกจากต้นได้

แต่ว่าทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าในระยะนี้หลังจากที่โอ้โหลมมาพัดผ่านส่วนผมไปแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้จุดไหนบ้างจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์เรื่องของพายุฤดูร้อนแน่นอน

เมื่อวานี้อีสานหลายพื้นที่นะครับเจอกันหนักหน่วงไปแล้ว

ภาพภาพนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันมีสองสีนะครับ
สีแดงคือจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูง

เหนือจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์พิสุนุโลกพิจิตรเพชรชบูรณ์นะครับ

เลย ร้อยเอ็ด หนองบัวลำพู ยะโสธร อุดรธานี อำนาจเจริญ ขอนแก่น อุบลราชธานี
ชัยภูมิศรีสะเกดนครราชสีมาบุรีลำมหาสารคามสุรินทร์กาฬสินธุ์ครับ

ตอนบนอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหนักหน่อย
นครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้วจันทบุรีฉะเชิงเซาแล้วก็ตราดนะครับ

ภาคกลางนะครับนครสวรรค์สิงห์บุรีลบบุรีอ่างทองสระบุรี
พระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีชัยนาธนี่นะครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ชาวสวนชาวไร่ต่างที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลายคนคงได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับ

รวมไปถึงลูกเห็บที่อาจจะตกลงมาสร้างความเสียหาย
แล้วก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยกันได้นะครับ
ความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในระยะนี้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่า
โอ้โหมะม่วงตกเกลือนกาดเต็มไปหมดเลย
มะม่วงเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะตกแล้วนะครับ
แต่ทุกท่านทราบไหม
ม่วงเหล่านี้สามารถที่จะเอาไปแปรรูปได้
เขาบอกมะม่วงเหล่านี้สามารถที่จะเอาไปแช่อิ่ม
เอาไปทำเป็นมะม่วงกวนเอาไปทำเป็นผลผลิตต่างไปทำขนมต่าง
สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้แต่โอ้โหเสียดายจริง

งั้น เหลืออยู่ลูกเดียวขอเอาไป สร้างมูลค่าเพิ่มก่อน
แล้วก็ขอไปเก็บมะม่วงไปทำแยมทำอะไรก่อนแล้วกันนะครับ

ช่วงนี้ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังกันหน่อย

โทษที่ชวนคุยด้วยนะมะม่วงตกหมดเลย
อยากกินมะม่วงพันแอปเปิ้ลก็ได้เป็นมะม่วงพันน้ำดอกไม้